ในกรณีแย่ที่สุด แย่ที่สุดสมมุติว่ามีร้านหนึ่ง ติด
เวลาจะไปเป็นวงที่สองที่สามคือเรียนไม่แน่ใจว่าทางการแพทย์เขาแบ่งด้วยคำว่าอะไรนะคะ
ไปแบบเหมือนเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไปกว่าจะสอบกันเจอแล้วแบบไม่ใช่แค่สอบแค่คนที่อยู่ในวงแรกนะคะ
แต่ไปติดแล้วเรียบร้อยเนี่ย ประเมินยังไงคะคุณหมอว่ามันจะไปไกลและมากแค่ไหนคะ
คือตอนนี้ประเมินเนี่ยเราดูจากพฤติกรรมนะคะของคนที่ไปใช้สถานที่ต่าง
รอบเนี้ยเราก็ไปสอบสวนโลกกันนะคะก็พบว่าเขาให้ข้อมูลว่าการเที่ยวเนี่ย
พฤติกรรมคนเที่ยวเนี่ยจะไม่เที่ยวที่เดียวจะเที่ยวไปเรื่อยนะคะ
เที่ยวไปด้านนู้นด้านนี้เหมือนกับเคสแรกที่มาจากนนทบุรีเนี่ยเขามาจากเมืองนนท์แล้วเขามาเที่ยวกรุงเทพนะคะ
พอไปสอบสวนย่านนี้ก็เหมือนกันเขาก็จะเที่ยวไปหลายแห่ง
เพราะฉะนั้นความยากก็คือเราต้องไปตามสอบว่าเมื่อมีเคสรายงานเคสแรก
ในสถานที่นั้นมีผู้สัมผัสกี่คนนะคะมีผู้เข้ามาเที่ยวมีคนที่ทำงานอยู่ในนั้นเท่าไหร่
แล้วก็ต้องถามว่าเขาไปที่ไหนมาบ้างเราก็ต้องไปตามในสถานที่ต่างต่างนะคะ
แล้วก็ไปประชาชนว่าถ้าเกิดเข้าไปในสถานที่ต่างต่างทีนี้แหล่งเนี้ยที่เราเริ่มตั้งแต่แรกที่เราปิดเนี่ย
เพราะว่าเราก็อย่างที่บอกว่าเราก็กังวลซึ่งจริงเรามีการตรวจตากันมาก่อนแล้ว
แต่เราดูแล้วแหละว่าถ้าเข้ามาแพร่เนี่ยเป็น super spreader แน่นอนนะคะ
อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราเริ่มมาตรการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ
แต่พอมามาตรการ วันที่ยี่สิบแปดที่เราออกเนี่ย
เราก็ต้องมองว่าตอนแรกเริ่มเลยเราใช้มาตรการสาธารณสุขนำ
ไม่มองปากท้องประชาชนเพราะตอนนั้นเราไม่รู้จักโลก
เราไม่รู้จักธรรมชาติของเขาว่าเขาจะติดยังไงติดง่ายแค่ไหน
ทุกคนตั้งเต็มที่ที่จะต้องทำงานด้านสาธารณสุขให้เต็มที่นะคะ
จำนวนเตียงแพทย์พยาบาลแล้วถ้าเกิดแพทย์พยาบาลติดขึ้นมา
จะดูแลกันอย่างไรนะคะอันนั้นก็เป็นครั้งแรก
เราก็เลยไม่ล็อกดาวน์เหมือนรอบที่แล้วเพราะเราเริ่มรู้จักโรคมากขึ้น
ว่ามันไม่ได้ติดง่ายขณะที่เดินสวนไปสวนมา
หรืออยู่ในห้างสรรพสินค้ามีห้องแอร์อยู่ด้วยกันแล้วมันจะติดนะคะ
เราก็ประเมินความเสี่ยงสูงเวลาเราไปเจอคนไข้คนหนึ่ง
ก็จะบอกว่าคนที่อยู่ด้วยกันมีการพูดคุยกันโดยที่ไม่ป้องกัน
นะคะเกินกว่าห้านาทีนะคะหรือถูกรถไอจามกัน
เพราะฉะนั้นกลุ่มคนแรกที่รับรองแน่นอนเสี่ยงสูงแน่
คือคนในครอบครัวเพราะเวลาเขาทานข้าวกันเนี่ย
เขาไม่นั่งห่างหนึ่งเมตรแล้วทานข้าวกันเนี่ย
เขาก็ไม่ใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่แล้วเพราะคือการทานข้าวใช่ไหมคะ
เหมือนตอนที่เราล็อกดาวน์รอบแรกเราเคร่งคัดเต็มที่
เทคเอาเวย์อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกลุ่มแรกที่จะเจอคือครอบครัว
กลุ่มที่สองก็คือสถานที่ที่เขาจะไปสถานที่ทำงานหรืออะไรต่างเนี่ย
ก็ต้องไปสอบว่ามีใครที่สัมผัสลักษณะนี้บ้างไหม
นี่ถ้าเรามั่นใจในในการป้องกันส่วนตัวเราใส่แมสล้างมือนะคะ
แล้วก็มีระยะห่างเนี่ยมันไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้นค่ะ
ก็ทำให้รู้สึกว่าการประเมินสถานการณ์ครั้งนี้เราเราทำได้ถูกทาง
แต่ว่าที่ถามว่าวงรอบแบบนี้เราต้องไปสอบหมดเลยค่ะทุกเคส
มันมีร้อยเคสเราก็ต้องไปสอบมากกว่านั้นอีก
ตอนนี้หนึ่งเคสคูณไปประมาณที่สิบไปก่อน
เพราะคนในครอบครัวและคนที่ไปสัมผัสโรค
เพราะหนึ่งเคสก็คือเจ้าหน้าที่ต้องไปทำงานหนัก
ในการที่จะติดตามแล้วก็ไปเฝ้าระวังคนเหล่านี้อีก
ให้เขากักตัวอยู่ที่บ้านมาตรวจเชื้อค่ะ
พอคะคือคนเป็นหมอเป็นพยาบาล
เขาคุยกันในวงหมอพยาบาลเองไหมคะว่า
เราประเมินว่าในรอบปลายปีนี้ที่เกิดขึ้นอะ
มันจะเท่ากับตอนที่พีคที่สุด
หรือว่ามากที่สุดที่เราประเมินรอบแรกไหมคะ
คือเพราะว่าฟังมาฟังจากอาจารย์ประสิทธิ์บอกว่าคือ

ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดรอบสองในประเทศนั้น
ส่วนใหญ่จะรุนแรงกว่าตั้งห้าเท่า
ค่ะ ก็เลยอยากอยากเตรียมใจนิดหนึ่ง
ก็เขาก็ใช้การคำนวณอย่างที่กราฟที่เห็นนะคะ
ว่าถ้ามีคนกลุ่มนี้ขึ้นมาแล้วเคิร์ฟมันก็จะขึ้นตามนี้ค่ะ
ก็เหมือนรอบแรกอะค่ะแล้วพอมีการมาตรการต่างออกไป
ถ้าทำมาตรการได้ครบถ้วนมันก็จะสามารถ

ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขมีการไป สำรวจแล้วค่ะ
ประชาชนใส่หน้ากากประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ตอนแรกเนี่ย
แล้วก็ลดลงไปแปดสิบ เจ็ดสิบ จนเหลือห้าสิบ

เรื่องล้างมือก็ดีกลับขึ้นมาเท่าประมาณเกือบจะเท่าเดิมนะคะ
เพราะฉะนั้นจริงจะบอกว่าถ้าเป็นการรบพุ่ง
ถ้าตัวแตกหักอยู่ที่ประชาชนร่วมมือจริงค่ะ
เพราะฉะนั้นระหว่างทางคือตัวแปรอยู่ที่เราแหละ